เกิดขึ้นในท้องที่สพประจันตคาม

เป็นกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจน

บุกเข้าไปในร้านขายของชำแล้วไปทำร้ายร่างกาย
เยาวชนอายุ สิบห้า ปีตอนแรกเขาพูดคุยกันก่อน

แล้วเกิดเหตุทำร้ายร่างกายกันขึ้นที่สุดแล้วค่ะคุณผู้ชม
มีคนหนึ่งนะเสื้อเหลืองคุณผู้ชมคอยสังเกตนะ

จ่อยิงไปที่วัยรุ่นชายที่นั่งอยู่ที่บนเก้า

เออยิงเสร็จแล้วก็หลบหนีไปนะคะ

อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ใช่ อุกอาจไหม
อาจมากค่ะที่สุดแล้วนะคะกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ย
ทนแรงกดดันไม่ไหวนะคะ
ติดต่อมอบตัวกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณผู้ชมส่วนน้องคนที่บาดเจ็บนั่นคลานไปน่ะ
ชื่อว่านายสุชินอ่อนน้อมอายุสิบห้าปีค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คือภายในร้านขายของชำ
ตำบลหนองแก้วอำเภอประจันตคามจังหวัดปลาจีนบุรี
ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับได้อย่างชัดเจนเลย
ว่าใครบ้างที่เข้าไปก่อเหตุ
ตำรวจเนี่ยล่าสุดสามารถจับกลุ่มตัวได้หมดแล้วนะคะ
ตอนนี้หกรายถูกแจ้งข้อหานัก
ก็คือร่วมกันพยายามฆ่าข้อหานักนะ
ส่วนที่เหลือค่ะที่เข้าไปด้วยแต่ไม่ได้เข้าไปก่อเหตุเนี่ยนะ
ตำรวจเขากันตัวไว้เป็นพยานค่ะ

ชื่อว่านายธีรพัฒน์ภารกิจ
เป็นลูกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เป็นคนยิง โอ้โห

ตำรวจได้นำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

คือหลังจากที่ไปมอบตัวกับตำรวจเนี่ยนะ
เขาบอกว่าปืนไปทิ้งไว้ที่บริเวณสะพานหนองแก้วจุดนี้
แต่ตำรวจไปดูนะปรากฏว่ายังไม่พบ
ก็เลยนำตัวนายธิรพัฒน์มือยิงไปค้นที่บ้าน
แต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามนายธิรพัฒน์ผู้ก่อเหตุเล่าบอกว่า
ตัวเองเคยถูกผู้ได้รับบาดเจ็บ

โดยใช้ปืนยิงมาก่อนเมื่อสามสัปดาห์ที่ผ่านมา
ขณะที่พากันไปเที่ยวน้ำตกทานทิพย์

แต่ตอนนั้นไม่ได้มีการแจ้งความไว้
เมื่อวันอาทิตย์เนี่ยนายสุชินก็คือผู้เจ็บเนี่ยนะคะ
พูดจารักษณะคือท้าทายมากับรุ่นน้อง

ก็เลยตามมาสอบถามที่ร้านของขายของชำจุดเกิดเหตุ

คุณผู้ชมค่ะนายธีรพัฒน์บอกว่ามือพี่ลั่นไปเอง
ปืนมันลั่น ไม่ได้ตั้งใจยิง ฟังเสียงผู้ต้องหากันหน่อยนะคะ โอ้โหจ่อขนาดนั้น เขาจกปืนมายิงผมก่อนนัดหนึ่ง
ขาผมไปแล้วนัดสองเขากำลังจะยิงผมอีก
คาลำแล้วเขาก็เทปืนออกแล้วเขาก็เอาปืนใส่กระเป๋าเนี่ยเหน็บเอวแล้วเขาก็ชากคอผมมาเขาเอาปืนออกมาทุบหัวผมแล้วก็ลากผมไปกลางถนนเอาขวดตีหัวผม น้ำตกครับอันนี้คือเริ่มแรกเลย ที่น้ำตก คือแต่ว่าตอนที่คุณโดนทำคุณไม่ยอมไปแจ้งความไง เออ เออ
แต่คุณกลับมาทำเขาแบบนี้ตัวเองก็โดนข้อหาพยายามฆ่าดิ
ใช่ ก็โดนกันไปคนละกรรมคนละวาระล่ะค่ะ
ทีนี้เรื่องของคดีความเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมตำรวจได้นำตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ย
ทำประวัติพร้อมกับให้เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
ร่วมเข้าสอบปากคำผู้ต้องหาอีกห้าคน

เบื้องต้นอย่างที่บอกไปข้อหาคือ

มีอาวุธปืนครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

คุณผู้ชมก็เยาวชนดูไว้เป็น

เดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นเยาวชนโหดร้ายดุกันขึ้นทุกวัน